นี่หมาใครวะเนี่ย
กิฟเป็นผู้หญิงจริงปะเนี่ย

จากสายตาที่ฉันเห็น แกโหดแกโหดขึ้นเยอะ
กินเก่งมาก พี่กอล์ฟหมด เฮ้ย

เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วไปไปไปไปไปไป ไป

เจอตัวประกัน อุ้ย
ไปไปไปเจอตัวประกัน สบายมาก
เล็ดละ ไปเร็วไปเร็วอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็ว เร็วเร็วเร็วเร็ว

ไม่ตอนนี้อิ่มทั้งคู่เพราะว่ามันหนักจริง
ซาวน้ำแปดเก้าจานไม่ไหวหรอก
ว่าแต่ว่า ครับ เดี๋ยวโทรศัพท์ ครับ เราต้องต่อรองกับมัน

คุณกอล์ฟวางเงินจำนวน สองพันห้าร้อย บาท
ทีมคุณพลากุ้งวางเงินจำนวนหกร้อยบาท
ร้านคาเฟ่ที่มีทั้งอาหารหวานและอาหารคาวไว้ให้บริการ
ร้านนี้ให้ความรู้สึกอบอุ่นเหมือนอยู่บ้าน
บรรยากาศร่มรื่น ร้านอาหารดัดแปลงจากบ้านที่มีอายุกว่าร้อยปี
นำมาปรับปรุงใหม่ที่ยังคงความดั้งเดิมของตัวบ้านเอาไว้
ตัวร้านเป็นสีขาวและรายล้อมด้วยต้นไม้ใหญ่
โดยเฉพาะต้นจามจุรีใหญ่ที่เด่นตระหง่านอยู่กลางสวน
ท่ามกลางบรรยากาศแบบร่มรื่น
ร้านนี้ตั้งอยู่ที่ถนนสุขุมวิทซอย ยี่สิบเก้า ปากน้ำสมุทรปราการ
ลืมโทรศัพท์ที่ร้าน โทรศัพท์พี่เหรอ?
โทรศัพท์ผมใช่ผมลืม ขอคุยกับป้าหน่อย เดี๋ยว ฝากไว้ก่อนแล้วกันนะครับผม ไม่รีบฮะครับแค่นี้นะป้านะ โทรศัพท์เขาอะ ถามจริงอยากได้คืน
จริงปะเนี่ย แต่มีข้อต่อรองนะ เอาดิ
พี่ต้องกินหมดหนึ่งจานก่อนแล้วผ้าค่อยกิน

นี่เป็นเมนูปลากระพงทอดไข่เค็มนะคะ
พี่ก๊อฟจะได้ทั้งหมดห้าจานนะคะ

งั้นกินไปก่อนเลยนะคะจานนึงอะ
เดี๋ยวจะค่อยกินตาม

นี่เป็นเมนูปลากระพงทอดไข่เค็ม

เมนูปลากระพงทอดไข่เค็ม
ร้านนี้คัดสรรปลากระพงสดๆทั้งตัวมาแล่เป็นชิ้น
ไปทอดจนเหลืองทอง
จากนั้นนำมาโรยด้วยไข่เค็มกรุบกรอบสูตรเด็ด
พร้อมราดน้ำจิ้มซีฟู้ดจัดจ้าน
เข้ากันได้ดีจนต้องติดใจขอเพิ่มใหม่แน่นอน
พี่เรากินปลาเยอะๆเราจะได้ฉลาด โอ้ยเรานี่ก็ เออ เหรอ กิน
มาจัดแจงให้มา มาจัดแจงให้ โอ้โอ้

มาเครียร์ให้
ตะกี้พูดว่าไง อะ พี่กินหมดจานหนึ่ง
กินต่อได้ อะ อะนี่หมดละอะ ใช่ มาเริ่ม

ลุย
อันนี้เป็นเมนูพิเศษนะคะ เป็นเชอรี่ออชาร์ด
ขอแนะนำนะคะ อันนี้เป็นเมนูเสริมให้ลูกค้าลองชิมนะคะ

พี่ผ้าเราก็กินกันชิวๆเนาะ

แหมไม่ได้เป็นคนตะโกนเสียงดังอะไรให้หน่อย

แต่ก่อนที่คุณจะได้ความช่วยเหลือนั้นนะครับ

ผมอยากให้คุณทั้งสองคนช่วยกัน

ที่ขึ้นต้นด้วยพยานชนะที่ทีมงานจะเป็นคนเอาให้ครับ

เริ่มครับ ต่อเต่าไตไตไตอักเสบ ไตอักเสบ

เออเออใช่มอม้าม้ามาเสพ

เออแม่หอหีบ โอ้โห

พอพาน ผนังมดลูกอักเสบ

นี่ไง พิษพี่ก๊อฟบ้า
พิษสุนัขบ้า บ้าขอโทษ

ผมจะลดให้หนึ่งจานครับ
แชป ทำไมเป็นคนแบบนี้มันเสียเวลารู้ไหม

ต่อ ไปพี่ไป ไปตัวเอง ร้านหน้าเราหนักร้านหน้าเราหนัก

เจ๊จุกไงเจ๊จุกอาหารทะเลไงพี่

เลี้ยวซ้ายหลังสี่แยกโชคทวี

ไม่เคยคิดเลยว่าชีวิตจะลำบากขนาดนี้

ดีมากเลย เออ เก้า

เก้า โอ้ย

ไปก่อนเถอะ ไม่ไหว

นี่ไง เจ๊ จุก เจ๊ จุก